รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะคะ ครับ

มีคำแนะนำจากคุณครูท่านหนึ่งค่ะที่ร้อยเอ็ดค่ะ
คุณครูท่านนี้อายุห้าสิบสองแล้วนะคะ
คุณครูบอกว่าโอ๊ยครูซื้อลอตเตอรี่ประจำ

จะถูกก็เลขท้ายสองตัวแต่ซื้องวดหนึ่งหลายหมื่นบาทเลยนะ
ถามว่าครูเอาเงินมาจากไหนที่ไปซื้อลอตเตอรี่

แล้วก็มีรายได้จากการสอนพิเศษถือเป็นรายได้เสริม
เงินที่เป็นรายได้เสริมซื้อลอตเตอรี่ทุกงวด
ทุกงวดจริงอันนี้คืออดีตของคุณครู

ปูนอนให้ดูว่าครูเคยซื้อเยอะขนาดนี้จริง

แล้วครูเลยบอกว่าไม่เอาละ ซื้อทีไรก็ไม่ถูกเลยอืม
ถูกก็ถูกนิดเดียวมันไม่คุ้มกับที่ซื้อ
ครูเลยตัดสินใจตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ ครับ
ไม่ซื้อ ตัดใจไม่ซื้อลอตเตอรี่

ใช่แล้วเก็บเงินส่วนที่เคยซื้อ

คุณผู้ชมสามปีสร้างบ้านหลังใหม่สามล้านกว่าบาทนะ

คุณครูท่านนี้นะคะเป็นคุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดอายุห้าสิบสองแล้วเลยโชว์ภาพนะคะ
เราตรวจสอบมาให้ชื่อของคุณครูก็คือ
ครูอารยาสุขประเสริฐอายุห้าสิบสองปีค่ะ

ทีมข่าวไปคุยถึงบ้านเลยบ้านอยู่ในพื้นที่หมู่๑๗
อำเภอเมืองร้อยเอ็ด เป็นบ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่เลยค่ะ นี่นะคะโอ้โห
เนื้อที่คือสองไร่ขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผลไม้เอาไว้รอบบ้านแบบนี้
ครูอารยาบอกว่าครูก็รับราชการก็อาชีพก็เป็นคุณครูนี่แหละสามสิบปี
แต่ครูชอบเสี่ยงโชค ชอบมาก คือต้องใช้คำว่าซื้อลอตเตอรี่เป็นชีวิตจิตใจอะ อ่า
ก็อยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้างคุณภาคภูมิใครก็อยากถูกเนอะ

โอ้โห งวดนึงเนี่ยนะสี่หมื่นกว่าบาท อุ้ย
เดือนหนึ่งกี่งวดสองงวดเดือนหนึ่งก็เกือบแปดหมื่นอะนี่ค่ะ
ถ้าเกิดรวมระยะเวลาแบบนับเป็นปีนะ ปีละ เก้าแสนหกหมื่น บาท ครับ
โอ้โห โอ้โหแล้วคูณไปสิสามปีเป็นเงินเท่าไหร่สองล้านแปดแสนแปดหมื่นบาท
แต่ครูเขาซื้อเยอะไงใช่ไหม ครูซื้อเยอะ
อย่างเราอย่างมากก็สองใบห้าใบ
คือหลายคนสงสัยนะว่าถ้าซื้อเยอะก็น่าจะมีโอกาสถูกเยอะสิ
ครูบอกไม่อะไม่จริงหรอก ซื้อเยอะถูกน้อยก็มี
เพราะครูบอกว่าครูถูกเต็มที่นะเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัว

และอย่างที่บอกครูอารยาบอกว่าไม่เอาแล้วตั้งแต่ปีหกศูนย์นะ
ไม่ซื้อแล้วแล้วก็จะเลิกซื้อตลอดชีวิตนะคะ
สร้างบ้านหลังใหม่สามล้านกว่าบาทเลยเนี่ย
บ้านที่ซื้อเนี่ยค่ะสองไร่แล้วบ้านสวยเชียว ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ หนึ่งก็คือเราหยุดความโลภเราได้ ซึ่งมันเป็นความโลภ
เป็นความหวังลมๆแรงๆมันเป็นความหวังที่
มันเหมือนฝันเฉยๆแต่ความโลภนั้นมันทำให้เราเสียเงินเสียทอง และเราก็หยุดมันลงได้นะคะนั่นประการที่หนึ่งที่ได้รับ ประการที่สองพอเราหยุดโลภ เราก็เอาเงินส่วนที่ เสียไปโดย เปล่าประโยชน์กับโดยเขาเรียกว่าอะไร
ความหวังมันเลื่อนลอยเราก็เอามาเก็บหอมรอมริบ
สร้างในสิ่งที่มันเป็นความฝันที่เราอยากจะได้
วันนี้อยากได้บ้านไม้เพื่อพักผ่อน
แล้วก็มีที่ได้ปลูกผักปลูกพืชผักผลไม้

เราก็เริ่มสั่งสมมาสองปีเราก็ทำได้ค่ะ
นี่ค่ะคุณครูอารยาก็เลยบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังที่สองนะคะ
อยู่กับลูกสาวเพราะว่าอย่าร้างกับสามี
ทุกวันหลังเลิกงานก็จะมาทำสวนเศรษฐกิจพอเพียง
ตามแนวพระราชดำริของในหลวงราชการที่เก้า
คุณครูอารยาก็เลยอยากจะแนะนำคนที่ชอบซื้อลอตเตอรี่
ว่าให้ซื้อตามกำลังไม่ใช่ว่าไม่ต้องซื้อเลยซื้อได้ค่ะ
แต่ซื้อตามกำลังที่ตัวเองมีนะคะอย่าไปโอ้โหซื้อจนเกินตัว
ซื้อพอลุ้นสนุกสนุกในแต่ละงวดอันนี้พอได้ ครับ
แต่ถ้าใครอยากจะเก็บเงินเหมือนคุณครูก็ลองดูก็ดี
นี่ค่ะคุณครูเป็นตัวอย่างว่าสามปีครูเก็บเงินได้ขนาดนี้เลยนะคะ
แต่ครูเขาซื้อเยอะมากไงงวดนึงอะใช่ไหม
ก็เข้าใจนะว่าความสุขของคนแตกต่างกันไงบางคนเขามีความสุขกับการได้ซื้อลอตเตอรี่
แต่พอถึงจุดนึงว่ามันไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสีย
เขาก็อาจจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบนี้
ล้านกว่าใช่ไหมบวกมาแล้วที่ไม่ถูกเลยอะใช่ไหม
อยากดูไหมงวดนี้ออกอะไร ดูฮะดูฮะวันนี้วันนี้ลอตเตอรี่ ออกนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
วันที่หนึ่งมิถุนายนนี่ฮะรางวัลที่หนึ่ง

เลขหน้าสามตัวสี่แปดเก้ากับสองหก
เลขท้ายสามตัวก็มีห้าหกสองกับ
แปดสอง ไม่ได้ใกล้เคียงเลยฮะ ค่ะเป็นยังไงคะคุณภาคภูมิ สักกับตัวเลยใช่ไหมคะ

แต่ไม่เป็นไรเราก็ซื้อน้อย
ใช่ซื้อพอประมาณเท่าที่กำลังเรากำลังทรัพย์เราพอจะมี
มีน้อยก็ซื้อน้อยมีมากก็ซื้อน้อยใช่ไหม ดีกว่า
ก็อย่างนี้ก็จะไม่เจ็บตัวนะครับ